อะถ้าเป็นเพื่อนกันเพื่อนแท้เนี่ยมันต้องกล้าเตือนเพื่อนทุกเรื่อง
ใช่ ใช่ค่ะ ทุกเรื่อง ผู้ชายสองคนนี้ไปดื่มกันมา
อีกคนนึงก็บอกเฮ้ยเมาแล้วจะขับรถแกจะพาฉันกลับบ้านแบบนี้ไม่ได้
มันอันตรายอีกคนนึงก็อะไรไม่รักกูเหรอทำไมมันทำแบบนี้
ต่อยกันต่อยกันต่อยเสร็จปุ๊บจบยังไง
แต่ย้ำแบบนี้ว่าจบสวยแบบหักมุมเลยครับคุณผู้ชม

ก็เอาดิหายยังอะ มึงไม่รู้
ตัวเองไอ้ มึงต่อยกูดิ ทำไมมึงต่อยกูทำไมมึงขับรถอยู่มึงต่อยกูทำไม มึงท้ากูขับ

มึงไปเลยปะล่ะ กูรู้
มึงจะรอให้กูตายก่อนไง
ไม่ต้องพูดหรอก

ก็ขูด กูล้างมือ

เพื่อนรักคุณโอ้โหสุดอะ เพลงเพื่อนไม่เคยทิ้งกันขึ้นมาในหัวสมอง
เพื่อนก็มาเตือนว่าขับรถอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะฮะสุดท้ายยอมให้ต่อย
แล้วก็เดินกอดคอกลับบ้านกันไปแบบนี้เออคุณผู้ชมครับหักมุมฮะ
แบบนี้ก็ happy ending นะฮะยอมใจพี่เสื้อน้ำตาลครับนะฮะรักเพื่อน
เอ๋ ยืนนิ่งให้เอ๋ต่อยเลยนะสี่หมัดเลยคุณผู้ชม
สาวไปสี่มัดนี่ไงต่อยเลยต่อยเลยแบบนี้นะฮะแล้วก็พยายามจะบอกให้เอ๋เนี่ยเพื่อนรักเนี่ย
เฮ้ยขับรถแบบนี้อันตรายไม่กลัวตายหรือยังไง
สุดท้ายก็เหมือนอารมณ์ลงแล้วกอดคอก็เดินกลับบ้านไป
ชาวบ้านเขาเห็นครับเขาก็ถ่ายคลิปนี้ไปลงในติ๊กต๊อกเอาไว้
แล้วบอกว่าเพื่อนกันไม่ทิ้งกันแล้วก็ไปด้วยกันนะครับ
ชาวเน็ตไปดูกันเยอะเขาบอกว่านี่แหละฮะความรักของเพื่อนแท้
รักกันห่วงกันมันต้องกล้าเตือนกันจะมีเพื่อนสักกี่คนที่ดีแบบนี้
ที่ยอมแบบนี้ยอมให้เพื่อนต่อยแล้วก็ยอมเป็นห่วงเพื่อนขนาดนี้
มันเหมือนฉากในภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์วายเกาหลีเหมือนกันนะ
เออรักกันขนาดนี้เออยอมจริงๆฮะ
นี่แหละค่ะเขาว่ากัลยาณมิตรเนี่ยกล้าพูดในสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่อยากฟัง

เคยเตือนเพื่อนหรือว่าเพื่อนรักแบบว่าแบบต้องทำใจที่สุด

สุดท้ายเราก็เหมือนมีปอกคอ

เขาดีกันเราก็หมาใช่ไหม

พี่เคยเตือนเพื่อนนะบอกคือเพื่อนปากเหม็นแต่เราก็ต้องเลือกใช้คำนะคุณผู้ชม
ก็เตือนกันจริงตรงแบบนี้

ไม่ใช่โอ้โหน้องสองคนนั้นน้ำหอมฟุ้งเลยนะฮะ